สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
การยืนแค่เวลาไม่นานเพื่อปล่อยนกเนี่ย
มาตัดสินว่าท่านจะเดินทางออกนอกวัดไปที่อื่นได้
ทำไมถึงได้คิดกับพระอายุมาก เจ็ดสิบสอง ป่วยหลายโรคถึงขนาดนี้ก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทางศิษยานุศิษย์นะคะแถลงข่าวช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะใกล้ใกล้กันทันที
ดีเอสไอก็แถลงเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีวิธีการมองต่อการออกหมายจับคราวนี้ที่แตกต่างกัน
แน่นอนนะคะคือเราค่อยดูทีละคืบทีละศอกทีละวามาตลอดนะคะ
ว่าคดีนี้จะออกมาในลักษณะแบบไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้
เราก็ได้คุยไปหลายรอบแล้วเหมือนกันคดีของวัดพระธรรมกายนะคะ
จนสุดท้ายหมายจับออกเมื่อเย็นวานเมื่อเย็นวานเนี่ยนะคะ
พอออกมาเย็นวานข่าวมันก็เลยมาพุ่งพวดพลาดคือเช้าแล้วก็ตลอดทั้งวันนี้
เพราะเมื่อวานออกในช่วงที่คนเริ่มกลับบ้านกันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นข่าวก็จะรอมาเช้าวันนี้ว่าจะเล่นกันแบบไหนต่อไป
แล้วจะมีการเคลื่อนขบวนแบบไหนหรือไม่
เพราะอย่าลืมว่าวัดนี้ลูกศิษย์เพียบแต่ในขณะเดียวกัน
ดีเอสไอถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็ไม่กล้าเดินหน้าต่อกับวัดนี้เหมือนกันนะคะ

วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะคะว่าจะเดินหน้ากันแบบไหนต่อไป
เพราะว่าถ้ามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วเดินหน้าในขั้นตอนคู่ขนาน
น่าสนใจว่าคดีนี้จะออกไปในลักษณะแบบไหนนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับโคศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายนะคะ

อีกหนึ่งท่านที่เรานัดต่อสายพูดคุยกันไว้นะคะ

เดี๋ยวให้ดีเอสไอเขาชี้แจงด้วยนะคะเพราะสงสัยเขาเยอะนะคะ
คุณองค์อาจเอาแบบนี้นะคะคือเมื่อเช้าเห็นแถลงข่าว
ส่วนใหญ่แล้วที่คนกังขาแน่นอนก็คือใช้รูปนี้แหละ
ในการทวงถามกันว่าตกลงเจ้าอาวาสออกมาได้หรือไม่ได้
เจ้าอาวาสปฏิบัติกิจอื่นได้ทำไมออกมาไม่ได้
ไม่มีรถเข็นหรือทำไมออกนอกวัดไม่ได้เลย
เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งนะของผู้ถูกกล่าวหาที่ต้องมารับทราบข้อกล่าวหา
เขาให้โอกาสตั้งหลายครั้งแล้วโอ้ยดิฉันสามารถจะร่ายได้ยาวกว่านี้
คำถามคือว่าอะไรคือเหตุผลที่ลูกศิษย์บอกว่าหลวงพ่อไม่สมควรจะออกจากวัดคะ ครับ
จริงต้องบอกว่าเป็นขวัญใจคุณจอมขวัญมานานนะครับ
ในขณะเดียวกันก็เชื่อมั่นในการดำเนินรายการที่เป็นกลาง
ในขณะเดียวกันผมก็ขอพูดในฐานะศิษยานุสิต

นำข้อมูลแท้จริงอะไรก็มาบอกกล่าวสังคม
กรณีภาพที่ปรากฏในโลกโซเชียล
ต้องบอกตามตรงภาพนั้นเป็นภาพจริง
แต่ข้อความที่ต้องการสื่อความหมายเป็นเท็จครับ

นี่คือภาพที่โลกโซเชียลแชร์กัน
ซึ่งตอนนี้เรากำลังติดตามเจ้าของเพจด้วย
เขียนข้อความต่างว่าหลวงพ่อออกไปงานวันเกิด
ของลูกศิษย์ใกล้ชิดนอกวัด
แล้วก็ใช้ภาพนี้มาสื่อความหมาย ค่ะ
ภาพนี้นะครับจริงแล้วไม่ใช่บ้านของลูกศิษย์นอกวัด

นี่ครับนี่องค์อาจนี่คือผมเอง
ไปยืนถ่ายอยู่ณจุดเดียวกัน
และจุดนี้คือที่ไหนรู้ไหมครับ

กุฏิภายในวัดพระธรรมกายครับ

ไม่ครับ แล้วเป็นกุฏิใกล้ๆกับที่ที่ท่านพัก อืม
ผมสรุปถามคำเอ่อผมตอบมาบ่อยมาก
จนกระทั่งก็คิดแทนท่านที่จะถามเลยแล้วกัน

ถามแล้วค่ะ ยังไงต่อคะ
เนี่ยครับยืนได้แต่ดูสีหน้าท่าน
ท่านไม่ได้ผ่องใสเลยนะครับ
ผมเนี่ยได้กราบท่านคุ้นเคยกับท่าน
เห็นท่านเนี่ยรู้เลยว่าหลวงพ่อท่านป่วย
และที่สำคัญนะครับคุณจอมขวัญครับ
ลูกศิษย์เนี่ยจะรู้กันเลยว่า
ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อท่านออกมาเทศสอน
ออกมาในการปฏิบัติศาสนกิจปกติ

แต่ถ้าเกิดว่าท่านเว้นวรรคไป

ดังนั้นเนี่ยภาพต่างเหล่านี้นะครับ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน

นี่ต้องขอขอบคุณผู้นำภาพมาเผยแพร่นะครับ

ภาพนี้ถูกต้องครับ
จริง ๆ ถูกแล้วก็เอ่ออธิบายเพิ่ม นะครับ ค่ะ

ผมขออนุญาตมาที่ชาร์ตตัวนี้ดีกว่าจะชัดเจนนะครับ
เมษาท่านออกมาร่วมพิธีวันคุ้มครองโลกเป็นเวลานาน
ทำให้มีอาการอาภาษณ์เวียนศีรษะบ้านหมุนขาบวม
แพทย์ให้การพักให้พักนะครับ
พอวันที่สามเนี่ยแหละครับที่ออกไปปล่อยนก

ลูกศิษย์ที่ห่วงหลวงพ่ออยากให้ท่านสบายใจ
นำนกไปให้ท่านปล่อยต่ออายุให้สุขภาพดี

ไม่เห็นจะแปลกไม่เห็นจะมีอะไรที่ต้องน่าคิดมาก
แต่ประเด็นคือพอท่านปล่อยเสร็จวันที่สี่ปุ๊บ อาการปวดขามากขึ้น ซึ่งมันเป็นปกติของผู้ชราวัย เจ็ดสิบสอง อาการอาพาธมีโรคแทรกซ้อน มีอาการภูมิแพ้ ค่ะ
พอหลังจากนั้นนะครับ นี่ครับวันที่แปด ถึงได้มีการเชิญคณะแพทย์เข้ามา
ให้การรักษาทำอันตราซาวด์ แล้วสุดท้ายคณะแพทย์ก็แนะนำครับว่า
อาการบวมที่ขาเนี่ยนะครับมีความปวดมีความดันในช่องเนื้อเยื่อ
เสี่ยงต่อการขาดเลือดและสูญเสียขาซ้าย
สั่งห้ามนั่งห้อยขาให้นอนยกขาสูง
กว่าหัวใจห้ามเดินทางที่จะทำให้เกิดการกระทบกระเทือน
ซึ่งอาจทำให้ริ่มเลือดหลุดไปอุดตันที่เส้นเลือดดำปอด
ซึ่งจะทำให้เสียชีวิตได้นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากภาพนี้
เดี๋ยวฉันถามตามนี้นะคะหมอคนไหนคะ?
คณะแพทย์ผู้ให้การดูแลหลวงพ่อ
คณะแพทย์ที่ว่าใกล้ชิดเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายหรือเปล่า
จริงครับตรงนี้ผมขออนุญาตพูดต่อเนื่องไปถึง
ใบรับรองแพทย์และเวชระเบียน

ออกโดย สหคลินิกรัตนเวชภายในวัดพระธรรมกาย อ่า
รวมถึงเป็นหลักฐานนำไปส่งต่อ ต่อ ดี เอส ไอ
เพื่อที่จะ ขอเลื่อนเพราะว่าหลวงพ่อท่านอาภาษณ์จริง
ตรงนี้ข้อมูลที่ผ่านมาไม่ครบถ้วนนะครับ
ผมมีข้อมูลครบถ้วนขอโอกาสคุณจอมขวัญได้กล่าวถึงคุณผู้ชมด้วย
สำหรับใบรับรองแพทย์และเวชระเบียน
ไม่ใช่ว่าออกโดยสหคลินิกรัตนเวชเพียงเท่านั้น
มีการออกโดยโรงพยาบาลของรัฐ
นั่นคือโรงพยาบาลค่ายพานุรังสีจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ
บางท่านบอกอะไรอยู่ปทุมธานี
แต่ทำไมถึงไปถึงราชบุรี
เพราะว่าที่นั่นมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยา
ท่านก็ออกใบรับรองแพทย์รวมถึงเวชระเบียนจากโรงพยาบาลของรัฐ
และสหคลินิกรัตนเวชที่มีการ วิจารณ์ว่าเชื่อถือได้หรือไม่เนี่ยจ
ริงแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ให้ความเคารพในแพทย์ด้วยนะครับ
เพราะแพทย์ที่ออกใบรับรองแพทย์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นแพทย์ที่มาเป็นระดับอาจารย์หมอ
มีท่านหนึ่งเป็นอดีตรองผู้อำนวยการหน่วยแพทย์ฉุกเฉินของรัฐด้วยซ้ำไป
นอกเหนือ เชิญค่ะ ดังนั้นประเด็นที่ถามเมื่อสักครู่ว่าตกลงแล้วเป็นการเชื่อแบบไม่มีเหตุผลหรือไม่
เราเชื่อในจัญญาบันและวิชาชีพของแพทย์และเป็นแพทย์ระดับอาจารย์หมอ
เป็นอดีตรองผู้อำนวยการหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลของรัฐ

ชี้แจงออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งมีอำนาจนะคะ ก็ออกหมายจับนะคะ

อย่างนี้ครับถ้าเป็นเรื่องของหมายจับผมขออนุญาตนะครับไม่ออกความเห็น
เดี๋ยวจะหมินท่านในขณะเดียวกันก็แสดงความคิดเห็นเขาว่าเสียใจ
แต่ตอนนี้ที่เรารู้สึกผิดหวังแล้วรู้สึกว่าเกิดอคติในการดำเนินคดีต่าง
จนกระทั่งมีสิทธิ์บางท่านเนี่ยก็ไปกล่าวโทษว่าอาจจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดอะไรต่างๆเนี่ย
เกิดขึ้นจากตรงไหนรู้ไหมครับคุณจอมขวัญ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอาพาธหนัก เชิญทาง ดี เอส ไอ นะครับให้เปลี่ยนสถานที่รับทราบข้อกล่าวหา
เน้นย้ำนะครับไม่ได้ต้องการออกจากกระบวนการหรือยื้อแต่เปลี่ยนสถานที่เพราะท่านไม่สามารถเดินทางได้
และขณะเดียวกัน ก่อนจะมีการไปขอศาลออกหมายจับ ทาง ดี เอส ไอ ไม่เคยส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
หรือไม่เคยที่จะ ให้องค์กรกลางเข้ามาตรวจอาการอาพาธของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนเลย
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะยากนี่ครับก็ไปที่วัดถ้าไม่เชื่อนะครับ
แต่นี่ท่านประชุมกันแล้วท่านก็สรุปแล้วท่านก็ไปขอออกหมายจับแล้วสุดท้าย ท่านก็ดำเนินการจริงๆ
ตรงนี้แหละครับที่คณะศิษยานุศิษย์ก็ตั้งคำถามว่าทำไม ท่านมาตรวจอาการหลวงพ่อโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของท่านหรือว่าองค์กรกลางเนี่ยทำไมท่านถึงทำตรงนี้ไม่ได้ครับ
ที่อธิบายมาทั้งหมดคือ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ไม่ไปใช่ไหมคะ?
ผมไม่ทราบครับ เพราะผมคือศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
แต่ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาใครที่กระทำความมิชอบก็รับผลแห่งกรรม
ก็มีการดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ผมเน้นตรงนี้ก่อนนะครับเราเคารพในกฎหมาย
เคารพในขั้นตอนของกฎหมายจะดำเนินการอะไรให้อยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย
แต่เราเชื่อว่าอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นความยุติธรรมยังพึ่งได้
คุณองค์อาจบอกไม่ได้ว่า ยี่สิบหก นี้จะไปหรือไม่ไปนะคะ
เรียนถามใหม่ก่อนถึงยี่สิบหกนี้ลูกศิษย์จะเคลื่อนไหวอย่างไร
เพราะว่าที่แถลงข่าวออกมาเนี่ยแปลว่าไม่อยู่เฉยกันแล้วนี่คะ
เคลื่อนไหวอย่างไรดีไหมครับเอออย่างไรรู้ไหมครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนกันอยู่
เคลื่อนเอาความรู้สึกวิตกกังวลนั้น เพื่อที่จะออกไปจากใจซะ
ตอนนี้มีการปฏิบัติธรรม และเป็นการปฏิบัติธรรมที่ไม่ได้เนื่องด้วยเหตุการณ์ต่าง
ตรงนี้ผมขออนุญาตใช้เวทีนี้ในการที่จะชี้แจง
ตอนนี้มีการบวชผู้นำอุบาสิกาแก้ว หนึ่งแสนคน
ที่จะไปจัดอบรมอุบาสิกาแก้วหนึ่งล้านคนทั่วประเทศอยู่ที่วัดพระธรรมกาย
และจัดอบรมมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็จะจัดไปถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆดังนั้นตอนนี้คณะศิษย์ส่วนหนึ่งปฏิบัติธรรม
เพื่อนำบุญกุศลนี้อธิษฐานให้ทุกอย่างกลับร้ายกลายเป็นดีตามวิถีพุทธ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมาเป็นกำแพงมนุษย์หรือกดดันแต่อย่างใด
แต่อีกมุมหนึ่ง วัดพระธรรมกายนั้นเป็นวัดของมวลชนทั่วโลกร่วมกันสร้างขึ้นมา
ดังนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็ย่อมเป็นธรรมดา
ที่จะออกมาแสดงความคิดเห็น หรือออกมาเพื่อที่จะยับยั้งในสิ่งที่คิดว่ามันไม่ชอบ
หรือมันไม่ถูกต้องก็มีสิทธิ์บางท่านอย่างล่าสุด ก็มีท่านหนึ่งนะครับ
ซึ่งตรงนี้ท่านทำส่วนตัว ในนามของคุณพัฒจักรเทพสอน
ท่านเป็นนักกฎหมาย ท่านก็ได้ไปยื่นกล่าวโทษที่ปปช.
กับพนักงานสอบสวนบางท่าน ที่คิดว่าท่านไม่ท่านกระทำผิดกฎหมายเหมือนการกลัดกระดุมครับ ค่ะ
ค่ะ กัดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปก็ผิดไปด้วย ท่านก็เลยไปกล่าวโทษครับ คือจะ
ยื่นแค่นี้คือในนามส่วนตัวใช่ไหมคะ?

ในนามส่วนตัวแล้วที่บอกตามข่าวเนี่ยนะคะที่มีข่าวมาว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดเนี่ยนะคะ
จะกระจายตัวกันด้วยป่ะคะลูกศิษย์เนี่ย
ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดตรงนี้เนี่ยดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
และที่ไปศูนย์ดำรงธรรมนะครับคุณจอมขวัญตรงนี้ผมก็ขอโอกาสถึงบอกว่าขอบคุณที่ให้ได้มาชี้แจง
ที่ไปเพราะว่าไปพึ่งคสช คสชตั้งศูนย์ดำรงธรรมมาเพื่ออะไรครับ อืม
เพื่อความเสมอภาคเท่าเทียม แล้วก็เป็นจุดร้องทุกข์ ดังนั้นเนี่ยคณะสิทธิ์ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วทั่วประเทศ
เพื่อไปขอที่พึ่งไม่ได้ไปกดดันไม่ได้ใช้กฎหมู่เหนือกฎหมาย
แต่เมื่อเรารู้สึกว่ามีหน่วยงานหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมนั้น กระทำไม่ถูกต้องเราไปขอที่พึ่ง
เพื่อให้ท่านนั้นเข้ามาตรวจสอบ อันนี้คือดำเนินการไปแล้วครับ แต่จากนี้ไปที่บอกจะดำเนินการทุกอย่างอยู่ที่คณะศิษยานุศิษย์จะมีความคิดเห็นอย่างไร ค่ะ
แต่เบื้องต้นก็มีความคิดเห็นกันว่าที่ผ่านมาคุณพัฒจักรได้เริ่มต้นไปขั้นที่หนึ่ง แต่เป็นการกล่าวโทษแค่ไม่กี่ท่านคือสามท่าน ค่ะ
ตอนนี้ทีมงานที่ดูแลทางด้านกฎหมายกำลังดูว่ามีการกระทำของท่านอื่น ที่ผิดกฎหมายเพิ่มเติมหรือไม่แล้วก็มีศิษยานุศิษย์อีกกลุ่มมหาศาลที่กำลังจะปรารถนา ในการที่จะปวารณาตน ไปกล่าวโทษที่ปปชซึ่งจะเป็นจังหวัดไหนอย่างไรหรือว่าจะทำพร้อมกันทั่วประเทศตรงนี้กำลังมีการหารือกันอยู่ครับ ค่ะขอคำถามสุดท้ายต้องสั้นจริงๆนะคะ ครับ
คือหลังจากที่ออกมาขนาดนี้แล้วนะคะแล้วก็มีมาชี้แจงโต้กันเนี่ยนะคะคือเป็นโฆษกด้วยนะคุณองอาจคุณอาจไม่ทราบเลยเหรอคะว่า พระคุณเจ้าเองน่ะอาจจะเต็มใจที่จะออกไปหรือตัดสินใจอย่างไรหมายจับนะคะมันไม่เหมือนกับสองสามครั้งที่ผ่านมานะคะ ในยามนี้เนี่ยประเทศชาติของเราต้องการความสมานฉันท์ความปรองดองความคิดเห็นต่างๆเนี่ยผมอยากจะบอกตรงๆนะครับ เราจะเชื่อมั่นซึ่งกันและกันวัดพระธรรมกายมีทีมกฎหมาย แล้วก็มีผู้ที่ดูแล ค่ะ
ผมเชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่เราเหนือความคาดคิดแล้วทำให้เราเสียใจ ผมเชื่อมั่นอย่างนี้ครับ ครับ พักสักครู่ ช่วงหน้าดิฉันเป็นคนถามนะคะ
คุณผู้ชมคะต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ
เพราะว่าก็ทำตามกฎหมายถือกฎหมายอยู่นะคะ
เราจะคุยกับรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์นะคะ

ค่ะรองค่ะที่ฉันอาจจะไม่ได้คุยในข้อกฎหมายเยอะมาก

แต่เอาเบื้องต้นก่อนนะคะ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้

สมมุติว่าเจ้าวาดไม่ได้เดินทางไปจะทำยังไงต่อคะ
ทางทีมพนักงานสอบสวนก็จะประชุมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อกำหนดท่าทีฮะ ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้คิดเผื่อไว้เลยเหรอคะรอง

เราก็รอวันที่ยี่สิบหกครับ
ถ้าที่ฉันลองพยายามจะเข้าใจสองฝั่งเนี่ยนะคะคือ
ลักษณะการปฏิบัติของเจ้าพนักงานเนี่ยค่ะ
ถ้าผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถจะเดินทางมาที่มาพบเจ้าพนักงานได้จริงเนี่ย
มันมีตัวเลือกอื่นไหมคะ
ในทางปฏิบัติเมื่อหมายจับออกมาแล้วนะครับ
ก็ต้องจับกลุ่มตัวนะครับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งในส่วนนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเองเนี่ย
ก็ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ
ก็แจ้งไปแล้วครับว่า ขอให้มาภายในวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับ
ตั้งแต่การขออนุมัติออกหมายจับเนี่ย
ทางกรมเนี่ยมีการประสานงานกับทางทนายของวัดโดยตลอดนะครับ
คือเราจะไปขอออกหมายจับเราก็แจ้งทนายความนะครับว่าวันนี้เราจะไปขอออกหมายจับนะนะครับ
ก็คือทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
แล้วก็เป็นไปด้วยความ อรุมอร่วยกันนะฮะ ค่ะ

ถ้าที่ฉันลองมองแทนลูกศิษย์เนี่ยนะคะ
เขาก็จะมองว่าเขาพยายามจะอธิบายพยายามจะให้เจ้าพนักงานเนี่ยเข้ามาพิสูจน์ซะด้วยซ้ำว่า
เจ้าอาวาสเนี่ยไม่สามารถจะเดินทางได้จริง
อยากจะให้มีคณะแพทย์หรือบุคคลที่สามเข้ามาพิสูจน์ด้วยซ้ำว่าไม่สามารถจะเดินทางไปได้จริงๆ
ตรงนี้มันจะมีขั้นตอนก่อนถึงวันที่สิบหกได้ไหมคะ?
เพราะมันน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วค่ะว่าจะตกลงแล้วจะไปจับถึงวัดหรือไม่ไปจับนะคะ
ตอนนี้เลยขั้นตอนนั้นมาแล้วครับ
ในขั้นตอนนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นขั้นตอนก่อนที่จะขออนุมัติออกหมายจับนะครับ
ในตอนนี้ทางศาลเนี่ยท่านได้ออกหมายจับมาแล้วนะครับ
ก็คือจะต้องมีตัวผู้ต้องหาแล้วล่ะนะฮะพูดตรง
ถึงไม่มี แพทย์บุคคลที่สามหรือคณะแพทย์บุคคลที่สามหรือมีการไปพิสูจน์กันว่าตกลงมาไม่ได้จริง
ตามที่เขาตามที่เขาอ้างไว้ล่ะคะ
อันนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับ
เพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะว่า
ขั้นตอนเนี่ยมันเลยมาแล้วนะครับ
ถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะคะ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้

แย่ที่สุดคือเดินค่ะ

เดินทางไปแล้วก็จับตัวเลยเหรอคะ?
ขอให้รอวันที่ยี่สิบหกครับ
ผมก็ยังมีความเชื่อนะครับว่า
ภายในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับ
ทางท่านเนี่ยจะเดินทางเข้าพบกับ

เอาแถลงการของลูกศิษย์ที่ออกมาเนี่ยมาถามนะคะ
เช่นเขามองว่ามีความไม่เป็นธรรมอยู่หลายอย่างนะคะ
มีการตั้งคดีใหม่ทั้งที่เป็นเรื่องเดิมนะคะ
มีความซ้ำซ้อนซึ่งที่ฉันทราบว่าท่านแถลงข่าวแล้ว

แล้วก็ในส่วนของเจตนาในการรับของเนี่ยนะคะ
ก็เจตนาสุจริตทำอย่างเปิดเผย
แทบจะบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้เกี่ยวเลยซะด้วยซ้ำ

ที่เขากังขากันอยู่ทั้งวัดเนี่ยค่ะ
ในคำอธิบายนะฮะขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า

อยู่ในอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
ก่อนที่จะมีความผิดในเรื่องของฟอกเงินเนี่ย
มันจะต้องมีความผิดมูลฐานก่อนนะครับ
ซึ่งความผิดมูลฐานในเรื่องนี้นะครับ

หกสิบสาม ทับสองห้าห้าเจ็ดในเรื่องของฉ้อโกงประชาชนนะครับ
ดำเนินคดี นายสุประชัยกับพวกนะครับ
ในส่วนของผู้รับเงินนะครับ
เราไม่ได้เจาะจงดำเนินคดีเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ
เราดำเนินคดีทั้งหมดตอนนี้นะครับ

กลุ่มคดีของสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ย
ทั้งหมด สิบสอง คดีด้วยกันนะครับ
ผู้ที่รับเช็คไปนะครับโดยไม่มีมูลหนี้นะครับ
เราก็ดำเนินคดีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ
ซึ่งไม่ได้ถือว่าเป็นการซ้ำซ้อนตั้งใหม่ขึ้นมาจากกรรมเดิม
ไม่ซ้ำซ้อนครับ ครับผมยืนยันครับ

ถ้าไม่เอาคดีนี้เป็นถ้าไม่เอาตัวละครในคดีนี้นะคะครับผม

ถ้ามีการออกหมายจับแล้วผู้ต้องหาเดินทางมาไม่ได้

ว่ามาหาเจ้าพนักงานไม่ได้จริงเนี่ย
เจ้าพนักงานทำยังไงได้อีกบ้างคะ
ในส่วนนี้ขออนุญาตที่จะเป็นหลังจากวันที่ยี่สิบหกนะครับ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนเองเนี่ย
ก็จะต้องมีการประชุมกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวเรียนอาจจะได้คุยกับท่านหลังวันที่สิบหกนะคะ

เรียนถามแบบไม่เกรงใจลูกศิษย์เลยนะคะ
คือมันเป็นหน้าที่หนึ่งของคนไทยทุกคนนะคะ

ต่อให้ออกมาสภาพแบบไหนคนก็อาจจะทวงถามได้

ในหน้าที่ของคนที่มีผู้มีพระคุณ
แล้วอาการท่านเจ็บป่วยจริงอาภาษณ์จริง
อาจจะมีการเสี่ยงถึงดำเนิน

ถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนหรือสั่นสะเทือนระยะไกล
ถ้าทำแล้วท่านเกิดไปถึงจุดนั้นใครจะรับผิดชอบ
และถ้าเกิดว่าเป็นผู้มีพระคุณของท่าน
ท่านจะยอมไหมครับที่จะทำให้เป็นอย่างนั้น
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้

ฉบับที่สองหลุดออกมาถึงสื่อบางช่อง

จากที่เดิมเนี่ยบอกว่าให้เลื่อนได้

ดิฉันเหลือน้อยมากเลยนะคะ น้อยมากครับนะครับผมขออนุญาตครับ
นี่ครับบางท่านไม่เคยเห็นภาพนี่คือพฤติกรรมที่ขัดแย้งอย่างยิ่ง
ในการตั้งข้อหารับของโจรกับพระเด็จพระคุณหลวงพ่อ
ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ครับ คนถวายอยู่ตรงนี้
ท่านจะเห็นเช็คไหมครับอันนี้นะครับ นี่ครับ
ให้เห็นภาพ รับสุจริตเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่รับปัจจัยไปปุ๊บนำไปเข้านี่ครับ
อันนี้เป็นภาพสุดท้ายที่อยากจะพูดถึง ค่ะ

พอรับมาแล้วเช็ค สิบเอ็ด ฉบับ สามร้อย กว่าล้านนะครับ

ส่วนหนึ่งเข้าไปที่มูลนิธิของมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ค่ะ
ส่วนหนึ่งเข้าไปที่บัญชีของหลวงพ่อธรรมชโย
และเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยมีการเบิกออกมาด้วยเงินสด
ทุกรายการสามารถตรวจสอบได้ทั้ง สิบ รายการของเช็ค
และทั้งหมดก็นำไปสร้างศาสนสถานหมดแล้ว

ไม่ต้องมาบอกสังคมค่ะเพราะกระบวนการมันมีให้พิสูจน์อยู่แล้วค่ะ
นี่คือข้อมูลที่ได้มาจากทีมกฎหมาย
แล้วก็นำมาบอกสังคมว่านี่คือรับของโจรหรือไม่
พระรับโดยเปิดเผยโดยบริสุทธิ์ต่อหน้าสาธารณชน
รับแล้วมีเส้นทางทางการเงินชัดเจน
ถามหน่อยเถอะครับ ถ้าอยากจะโกงองค์กรอื่นๆนอกวัด
แล้วรับเป็นเช็คเนี่ย ไม่กลัวตรวจสอบเหรอ
ขออีกนิดเดียวนะคะ ภายในสิบวินะคะ ครับ
คิดว่าหลวงพ่อควรเดินทางไปให้ความร่วมมือ
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมคะ?
พระเดชพระคุณหลวงพ่ออาพาธหนัก

ถ้าเกิดว่าจะมาพิสูจน์จุดนี้กัน
อย่าไปพูดถึงเรื่องไปไม่ไปมาพิสูจน์จุดนี้ก่อนครับ
หลวงพ่ออาภาษณ์หนักจริงหรือไม่ถ้าจริง
ท่านก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการ ไอ้ขออภัยครับถ้าจริงผมก็ขอให้ให้ความเป็นธรรมกับหลวงพ่อด้วย ที่ผ่านมานะครับท่านเข้ากระบวนการทางกฎหมายเคารพกฎหมายมาตลอด ดังนั้นเลิกสักทีเถอะครับที่บอกว่าหลวงพ่อหลบเลี่ยง ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่หลบเลี่ยงท่านพร้อมพิสูจน์ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป